ช่วงนี้ร้อนร้อนร้อนร้อนร้อน ไม่ใช่โมโหหิว อะไรอีกอะ
นะเออคนมันร้อนจริงนะคะเพราะว่าอะไรฮอตเวอร์นะคะ
สำหรับสาวนัทมีเรียค่ะซึ่งเธอนะคนนี้อยู่ในวงการมานานแสนนาน
แต่ว่าความสวยความเป๊ะความปังยังเหมือนเดิมล่าสุดไปทริปทะเล
อันนี้เขาไปถ่ายแบบกันหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่ไปเที่ยวชิลๆกับคุณสามีคุณอ้ำอธิชาตินะคะ
ไปพร้อมกับแฟมิลีครอบครัวนั่นเองค่ะเพราะพอเจ้าตัวนะโพสต์ความเป๊ะปังหุ่นของตัวเองลงไอจีส่วนตัวนะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เลยโดยคุณนัทมีเลียค่ะ
เผยกับบันเทิงไทยรัฐนะว่านานเนี่ยจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนทะเลกับคุณสามี
ก็ต้องจัดชุดใหญ่กันหน่อยนะคะหลายคนถามสามีหวงหรือเปล่า
สามีบอกว่าสามีไฟเขียวนะจ๊ะโชว์ได้เต็มที่เลยค่ะ
ไปทะเลเนอะก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
แต่บังเอิญว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นกันบ่อยเท่าไหร่
เป็นทริปที่สนุกค่ะได้แบบได้ไปแบบมีบรรยากาศแบบเด็ก
ทำให้เราสดชื่นพี่อ้ำเขาก็เป็นเน้นเป็นถ่ายภาพไปค่ะ
เขาก็ไม่ห่วงหรอกค่ะเขาก็แบบเออเห็นว่าชุดมันก็แบบไม่ได้ดูเปล่าอะไรมาก
ซัมเมอร์คงไม่ได้ถ่ายแล้วล่ะค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
เพราะว่าเราก็ใส่ชุดว่ายน้ำไปทะเลแล้วอะไรอย่างนี้
ก็ดูตามในไอจีก็ได้เพราะว่าถ้าถ่ายเป็นเรื่องเป็นราว
เคยถ่ายแล้วค่ะสองครั้งในชุดว่ายน้ำ
ก็ไม่ได้ต้องถ่ายอีกก็ได้
ปีนี้คงไม่ได้ถ่ายแล้วมั้งค่ะ
แต่ถ้าหุ่นมันยังได้อยู่ก็ไม่แน่ในอนาคต
เชียร์จริงนะคะอยากจะให้ถ่ายนะ
ไม่น่าเชื่อนะถ่ายชุดว่ายน้ำมาแค่สองครั้งเท่านั้นนะคะ
ในวงการแต่เมื่อวานนี้พี่นัทมีเรียมาที่
แชร์ข่าว ที่แชร์ข่าวสตรองของเรานะมาที่ไทยรัฐทีวีของเรา
เธอยังสวยยังเป๊ะมากหุ่นนี่แบบว่าดีมากเลยนะคะ
คุณดั่งแจกันและนันกาสานะคะ